คุณผู้ชมคะโรงเรียนพระดาบทเป็นอีกหนึ่งสถานที่เรียนและฝึกอบรมอาชีพนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
วัตถุประสงค์สำคัญก็คือเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา
ผู้ที่ขาดทุนทรัพย์นะคะหรือว่าไม่ได้มีความรู้ขั้นพื้นฐาน
ที่จะสามารถไปศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาอื่นๆในระดับสูงต่อไปได้

ข้าพเจ้า มีความเต็มใจ และศรัทธาเข้าศึกษาณโรงเรียนพระรามหกแห่งนี้
หน้าที่มุ่งมั่นและตั้งใจเรียนรู้เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่ง
ถึงการเป็นสิทธิ์โรงเรียนพระดาบท
หนึ่งในโครงการตามกระแสพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา
ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ยังไม่มีอาชีพและความรู้พื้นฐานเพียงพอ
ที่จะเข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาขั้นสูง
วุฒิชัยวงชมพู นักเรียนวัย สิบเก้า ปี
เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าเรียนที่โรงเรียนพระดาบท
เพื่อเรียนรู้และฝึกทักษะด้านการช่างอย่างจริงจัง
ตอนนั้นทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถแถวบ้านครับ
ก็ทำมาได้ประมาณสักสามปี
ก็รู้สึกว่าอยากเรียนต่ออยากเรียนสายอาชีพต่อ
พอดีมีรุ่นพี่ที่เขาเรียนรุ่นสามแปดครับ
เขาก็คุยกับแม่แนะนำให้มาที่ให้มาเรียนที่นี่ครับ

สอนวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบท
ในรูปแบบโรงเรียนประจำหลักสูตร หนึ่ง ปี
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น

เพียงแค่มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้
และปฏิบัติตนเป็นคนดีอยู่ในระเบียบมากขึ้น
ระเบียบนิดนึงแต่อยู่ในนี้ก็เป็นระเบียบมากขึ้นครับ ชีวิตข้างนอก ก็

เรามีเป้าหมายว่าเราต้องเรียนให้จบอะไรอย่างนี้

วุฒิชัยจะได้เรียนรู้วิชาชีพต่าง
เช่นช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์
ช่างยนต์ ช่างซ่อมบำรุง

เพื่อค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบและสนใจมากที่สุด

ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองและครอบครัว
ถ้าเป็นไม่ได้ผมก็อยากจะเป็นอาจารย์สอนที่นี่ครับ
ถ้าสอบสมัครเข้าได้

เมื่อลูกชายคนเดียวได้ศึกษาต่อด้านวิชาชีพ
ที่จะใช้เลี้ยงตัวเองได้ในอนาคต

เพราะความหวังอยากให้ลูกได้มีวิชาติดตัว

ทำให้ผู้เป็นแม่ไม่สามารถส่งเสียลูกให้เล่าเรียนได้

ลูกชายคนเดียวคงไม่มีโอกาส
ได้เรียนรู้งานอาชีพเหมือนกับตอนนี้
ที่จะส่งให้เขาเรียนมากมายแต่พอมา

ก็คืออยากให้อยากให้เขาเรียนอาชีพแบบนี้
เพราะว่าอาชีพแบบนี้มันจะหางานได้ง่ายกว่าค่ะ
หางานได้ได้ง่ายกว่าที่จบวุฒิรับปริญญาอะไรพวกนี้
ป้าเห็นไปขายของเยอะแยะ
แต่หน่วยอาชีพนี้ไม่มีวันตกงานค่ะ
ไปตรงไหนถ้าเราขยันแล้วก็มีความมนะสูง
มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ

ป้าคิดว่าความก้าวหน้ามันแตกต่างกัน

เด็กที่จบจากพระดาบทมาเนี่ย

เพราะว่าป้ารู้รู้รู้มา
รู้มาที่คนทางบ้านที่สุพรรณก็มี

แล้วลูกเขาก็ได้ประสบความสำเร็จนะ
เขาได้เงินเดือนเกือบสองหมื่นอย่างนี้
แล้วทีนี้มันก็เป็นแรงจูงใจให้ลูกชายอยากเรียน

ก็สอนลูกเรื่อยมาว่าแม่แก่ลงทุกวัน
แม่ก็ทำงานตรงนี้ไม่ได้ตลอด

ถึงเราจะไม่มีวุฒิบัตรสูงมาก
แต่อาชีพตรงนี้คือมั่นคง

อยากขอบคุณของโครงการนี้ค่ะ
ที่ทำให้ลูกของป้าได้เรียน
แล้วก็คือทำให้ป้าหมดห่วง
เพราะว่าป้าไม่มีใครก็นอกจากเขาคนเดียว
ป้าก็คือห่วงอนาคตห่วงของทุกอย่าง

เอกชนหรือว่าเรียนที่เขาเรียนกันต่างอย่างนี้
มันก็ดีแต่ป้าคิดว่าโอกาสที่เสียคนมันมาก

ป้าก็คือว่ามีโครงการนี้ขึ้นมาป้าดีใจมาก
แล้วก็ปลูกฝังใจป้ามาหลายปี
มุ่งมั่นว่าอยากให้ลูกอายุครบแปดปี

ดีใจมากวันที่ลูกได้
ไม่คิดว่าจะได้ด้วย
ก็คือก็คิดว่าบุญวาสนาของเราจริงที่เราได้ตรงนี้

ป้าก็คิดว่าถ้าเขามีอนาคตที่ดี
พ่อแม่ก็จะได้สุขสบายขึ้นบ้าง
เพราะชีวิตป้าสองคนไม่เคยสบายเลย
บไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างมือ
ไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์ สร้างเมือง
ไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์